ชื่อตั้งตะวันวาดวรรณวิทย์ครับ

เย้ อะไรที่ทำให้เรารู้สึก
ว่าเราเราอยากถ่ายรูป เอ่อแรกสุดเลย
อยากถ่ายรูปเพราะว่ามันงงว่ามันหยุดเวลาได้คือ

เจ๊ กระโดดอะ

ช่วงถ่ายนั้นคือมมปลาย
แต่ว่าเหมือนสนใจถ่ายรูปจริงๆก็คือตอนมห
ลัยครับ อ๋อตั้งเรียนจบอะไรมา
จบกำกับพี่แต่ไม่กำกับอีกเลย
แล้วเด็กๆเราเป็นเด็กยังไงเอาเราอยากรู้ background ก่อนจะมาจับกล้อง
ซนแต่ไม่ดื้อคือชอบชอบลองทำนู่นทำนี่อะพี่

เหมือนอะไรที่กิจกรรมที่ใช้สมองล้วน
เช่นซูโดกุเล่น puzzle อะไรพวกเนี้ยไม่ทำ
แล้วทำไมดูเป็น artist มากกว่า
ตั้งแต่ตอนเด็กพ่อชอบวาดรูป

แล้วก็ เอ่อเขาก็จะมีแบบโลกส่วนตัวของเขาตั้งแต่เด็ก
แม่ก็จะ เหมือนเข้าห้องบางทีแม่ feel มาก็จะแบบ แบบ

กับฉัน ฉันจะเขียนหนังสือตอนนี้
เดินเข้าไปในห้องสมมติว่า น้ำไม่ไหลอย่างเงี้ย
ไปเคาะประตูห้องตอนแม่เขียนหนังสืออยู่แม่จะแบบ

เหมือนก็จะได้ตรงนั้นมากับแม่

ชอบความไม่รู้ของมันมั้ง
ถ้าเกิดว่ารู้แล้วว่าจะทำอันนี้เพื่ออันนี้
จะจะไม่ทำเพราะไม่หนุก
มันต้องแบบไม่รู้อะไรเลย แล้วก็เข้าไปแบบมั่วๆ mosh pit
พอแบบตรงนั้นอะแล้วก็หุ้ยกลายมา
เป็นอันนี้ว่ะอะไรเงี้ย อะแล้วแล้วแล้วสมมติว่าทำแล้วแล้วรู้แล้วอะยังหนุกกับมันป่ะ
อันนี้แล้วแต่พี่แล้วแต่อันเพราะว่าถ่ายหนังอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ถ่ายหนังตอนนี้ปีที่ สิบเอ็ด

จำไม่ได้แล้วเหมือนงานแรกที่ถ่ายโฆษณาไม่
ไม่รู้ไปยังไงอะแต่ว่า เหมือนโอกาสครั้งแรก ๆ เลยก็คือ
ตอนนั้น ยี่สิบเอ็ด มั้ง

งงๆเลยพี่เหมือน มีคนอยากลองมั้งจำไม่ได้แต่แบบเด็กมากๆเลยตอนนั้น อ่า
เราก็รู้สึกว่าแม่งเราไม่อยากเป็นตัวถ่วง ตอนนั้นไม่คิดว่าแบบอยากเก่งอยากอะไรเลย
แค่รู้สึกว่าไม่อยากเป็นตัวถ่วง
ตอนแรกที่ถ่ายหนังแบบโฆษณาจริงจังแม่งช็อกเลยอะมาถึงกองแล้วคือ
จะเอาสีอะไร จะเอาขาขนาดไหน
นี่คือตอนหนึ่งช็อตอะพี่

โอ้เชี่ยระบบนี่หว่ามันคือแบบ

พอทำทำไปอะเจอเจอ workflow ที่แบบ
เยี่ยมกูดเลยคือเหมือนเหมือนทีมรักบี้อะ
ก็คือหัวหน้าแผนก grip หัวหน้าแผนกกล้องหัวหน้าแผนกไฟ
มา ผมพูดทีเดียว

มันให้ความรู้สึกว่า ผมไม่อยู่ ตรงนั้น
มันเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด
เวลาเวลาผมนั่ง อยู่หลังกล้องตอนตอนถ่ายหนัง

มันมีกล้องตรงนี้ แล้วมันก็มีมอนิเตอร์ตรงนี้

แล้ว อะสมมติว่าแสงเข้าทางนี้ ก็จะมีคนเอา มากันให้ ตรงนี้ อ่า

ใช่เพื่อให้มอนิเตอร์มันชัดแล้วก็บังแดดให้ด้วย
มันก็จะมีมันจะมี puffy ใหญ่ๆกันตรงนี้อีก
จะมีคนหนึ่งอยู่ข้างหลัง ส่วนใหญ่เป็นทีมกิฟต์เผื่อเราเอา
ก็จะมีคนบังบังบังอยู่ข้างหลัง
แล้วด้านขวาก็จะมีพี่ผู้ช่วย ที่ทำโฟกัสนั่งอยู่ อ่า
คือเหมือนเรา อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเราจะหายไปจากตรงนั้น
แล้วเราก็จะแบบโหรู้สึกแบบ อิสระมากแบบมีความสุขจังเลย
ไม่มีใครมายุ่งอะไรกับเราแล้วชอบชอบเป็น ดี พี มาก
เพราะว่า มันยุ่งกับคนน้อย
แล้วนึกยังไงอยู่ๆวันหนึ่งกู ร้องเพลงขึ้นมา
การร้องเพลงมันคือการเอาตัวเองออกไปอะ
ตอนแรกผมไม่ออกหน้าเลย เพราะว่า ชอบอยู่ข้างหลังมาก อ่า
แล้วก็เหมือนตอนแรกก็ไม่เปิดตัวเลย
มาตั้งปีนิดๆนะ ที่แบบไม่ไม่เปิดหน้าอะไรเลย

บอกเฉพาะเพื่อนคนใกล้ตัว
แค่อยากทำเพลงอะจริงๆแล้ว

ใช่แล้วปีนี้ผมก็เพิ่งปฏิเสธอีกรอบไป

ไม่รู้ว่าอยู่อยู่หลังคอมมันน่าจะดีกว่าไลฟ์
ก็เลยไม่ไม่นึกเออนึกภาพตัวเองไม่ออกเวลาขึ้นไปไฮบนเวที
ใช่แล้วก็เหมือนท่าที่ผมแรปจริงๆอะ

นี่คือท่าแรป ที่แบบ